คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อนจะมาดูตัวเลขสรุปรวม
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะคะ ให้ไลน์แมนส่งของนะฮะลูกค้าติดโควิดลงมารับเอง

นายรัติพันธ์ยอดคิรีอายุยี่สิบแปดค่ะ

ตอนที่เขาไปส่งอาหารให้กับลูกค้าที่ป่วยโควิด สิบเก้า

พอไปถึงไม่มีจุดรับฝาก

ใช่ปกติที่อื่นเขาจะมีจุดรับฝากเนอะ

นายกันตะพัฒน์คำอุ่นดีอายุ สามสิบสอง
ก็ไม่อยากโจมตีหรอกนะเรื่องที่ผู้ป่วยมารับอาหารเอง
แต่มันก็ต้องปรับเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนแปลง

คือตอนผมไปส่งของป้าเขาบอกว่าไม่ยอมให้รับฝากครับผม
พอดีเขาจะให้ลูกค้าลงมารับอาหารเอง
ติดโควิดผมมีครอบครัวไง
คืออย่างนี้ป้าเขาทำไม่ถูกไงครับ
คือผมก็เลยยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเลย
แล้วคือตอนแรกคือเขาให้จดจดเลขห้องแล้วก็วางไว้
แต่คือตอนผมไปเขามีลูกค้าที่ติดโควิดนะครับ
เขาให้ลงมาเอาเองอย่างตามคลิปเลย

ก็ต้องป้องกันอะ สถานที่ตรงนี้ก็ต้องไปดูว่าเออจะจัดส่งของกันยังไง

ยิ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหไปไหนก็เจอแต่คนติดเยอะซะด้วยนะฮะ
ในวงการบันเทิงเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
เดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา
ดารานักแสดงนักร้องในวงการบันเทิงติดโควิดไปสี่สิบเอ็ดคนนะฮะ

นี่คุณมอสปฏิพาณนักร้องชื่อดังก็ออกมาโพสต์
บอกว่าติดโควิดกันยกบ้านนะ
คุณมอสปฏิพาณบอกว่าติดโควิดกันตั้งแต่กลางเดือนกุมภานะครับ
คนแรกในบ้านคือลูกสาวคนโตน้องสโหน่
สิบสามกุมภาพันธ์ไข้ขึ้น สามสิบแปดจุดห้า ตอนเที่ยงคืน

สิบหกกุมภาพันธ์เริ่มรู้สึกแบบ

เหลือลูกสาวคนเล็กให้อยู่กับพี่เลี้ยง
ไปไปมาคุณมอสใช้คำนี้เลยนะฮะ

คุณมอสกับพี่เลี้ยงลูกสาวติดอีก
เหลือลูกสาวคนเล็กน้องสวรรค์คนเดียว

ลูกสาวคนเล็กติดสองขีด

รักษาอาการกันหายเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ

นี่ล่าสุดเราได้คุยกับคุณมอสปฏิพาณนะครับ

กักตัวอยู่ที่บ้านกันทั้งครอบครัวหมดแล้วนะฮะ

ตอนนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเราก็เป็นห่วง

นะเด็กอยากจะนอนกับแม่ก็
ก็เลยแบบร้องไห้ก็
จริงแล้วอยากจะบอกว่า เอ่อ นี่
คุณมอสหมายถึงช่วงที่มีลูกสาวร้องไห้บ้าง

แต่ตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยหายหมดแล้วนะฮะ

พี่เจเจตรินนี่นักร้องชื่อดังอีกคนนึงนะครับ
ออกมาเปิดเผยว่าติดโควิดเหมือนกัน

ฝากเตือนถึงพี่น้องศิลปินนักร้องทุกคน
ว่าอาชีพนักร้องมันมีความเสี่ยง

ยอมรับว่าพี่เจเนี่ยก็พลาดและประมาทเอง

ช่วงไปรับงานไปร้องเพลงบนเวทีเนี่ย
ยังไงเนี่ยขอให้เลี่ยงเรื่องการรับของจากแฟนเพลง
จับมือการหยิบของจากหน้าเวทีอะไรก็แล้วแต่
เพราะสุดท้ายมือเนี่ยมันจะมาโดนปากเรา
จมูกโดนร่างกายเรา
เป็นประตูที่ไวรัสเนี่ยมันเข้ามาถึงตัวเองแบบไม่รู้ตัว
พร้อมกับทิ้งท้ายด้วยการติดแฮชแท็ก

ตอนนี้เนี่ยพี่เจอยู่ระหว่างการตรวจสอบรักษาอาการนะครับ
เพื่อให้แน่ชัดว่าไวรัสเนี่ยไม่ลงปอดถ้าปกติดี

ค่ะทีนี้มาดูตัวเลขโควิด สิบเก้า นะคะ
นี่ค่ะผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะคะ

เสียชีวิตเพิ่มสามสิบแปด สามสิบแปดศพนะคะ
ยังคงมีผู้ที่ติดเชื้อรักษาอาการอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย

ใส่เครื่องช่วยหายใจสองร้อยสี่สิบราย
เราก็กระตุ้นกันรณรงค์กันเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิด
เก้า เพื่อความที่อาการมันจะได้ไม่รุนแรงมากนักนะคะ
ก็พยายามที่จะฉีดกันให้ได้มากที่สุดตอนนี้

ก็รักษาตัวให้พ้นจากโรคภัยกันนะ